มากันที่ทีมชาติไทยนะครับในชุดลุยโอลิมปิกเกม ที่จะคัดเลือกกันนะครับ
ในการชิงแชมป์เอเชียหาสามทีมสุดท้ายไปเล่นในรอบสุดท้ายของโอลิมปิกที่บราซิล
ฟิตไม่เลิกนะครับจะปล่อยตัวกลับบ้านมาปีใหม่กันนะครับ
ก็ยังต้องมีการซ้อมกันอีกนะครับล่าสุดเนี่ยช่วงเช้านะครับ
ให้วิ่งกันหกกิโลเมตรแล้วก็จับเวลานะครับซึ่งคนที่เข้าที่หนึ่งนั้น
เป็นคนที่ถูกตัดชื่อทิ้งจาก ยี่สิบสาม คนสุดท้ายครับ
ถือว่าจะปล่อยทั้งทีก็อยากจะดูร่างกายกันหน่อยนะครับ
สภาพร่างกายเป็นอย่างไรจิตใจดีอยู่แล้ว ความเข้าใจในเกมนั้นดีอยู่แล้วครับ
ล่าสุดนั้นก็มีการ วิ่งกันนะครับในช่วงเช้าซึ่งทางซิโก้
กิติศักดิเสนาเมืองนั้นก็พาลูกทีมทดสอบสมรรถภาพนะครับ
วิ่งระยะทาง หก กิโลเมตร ปรากฏว่าคนที่วิ่งเข้าที่หนึ่งก็คือมีโชคมหาสารนุกูลครับ
กองหลังรุ่น สิบเก้า ปีทีมชาติไทยที่เข้าเส้นชัยได้เป็นที่หนึ่งนะครับ
เป็นหนึ่งในสองคนที่หลุดโผจาก ยี่สิบสาม คนสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งคนคือกสิเดช
ขณะที่อีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำเวลาได้ดีนะครับนั่นก็คือธนาศิษย์ศิริพลาบอกว่า
ทดสอบในครั้งนี้จะช่วยในเรื่องของความอดทนและก็ความแข็งแกร่ง

ต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแรง

วิ่งนำคนอื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาเดินทีหลัง

เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยยากขึ้นครับผม
สำหรับ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายนะครับในชุดชิงแชมป์เอเชีย
ก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในวันที่สองมกราคม
เพื่อฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ก่อนจะเดินทางไปที่กาต้าในคืนวันที่สามมกราคม
ร่วมกับซาวดีอาราเบียญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับโปรแกรมเนี่ยขึ้นหน้าจอแล้วสิบสามเจอกับซาอุดิอาระเบีย
เจอกับญี่ปุ่นแล้วก็สิบเก้าเจอกับเกาหลีเหนือ
ต้นปีมีกีฬาดีให้ชมให้เชียร์กันครับ
ครับธีรสินแดงดาศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยของเมืองทองยูเนเต็ดนั้น
โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งกับแฟนสาวก็คือน้องบีบีนะครับภูสิตาพลรัก
อดีตยูเต็ดดีว่าของสโมสรเมืองทองที่คบกันมาหลายปีก็คาดว่าทั้งคู่นั้นจะจัดพิธีแต่งงานในปีหน้านะครับ